มันก็มีเรื่องให้ต้องติดตามกันนะครับตั้งแต่เมื่อหลายวันที่ผ่านมาประมาณ
นับจากจนถึงตอนนี้เนี่ยก็สามวันแล้วนะครับที่ตามหาเจ้ายีราฟน้อย
ที่มันหายไปนะครับเพราะว่าตัวหนึ่งเนี่ยจับได้แล้ว
ส่วนอีกตัวหนึ่งหายไปนะครับแล้วก็พอเจอปุ๊บเนี่ย
น่าเสียใจเป็นอย่างมากมันตายซะแล้วนะครับ คือไปเจอมันนะครับ ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมครับต้องบอกว่าน่าสลดใจจริงอยู่ในบ่อน้ำแบบนี้ครับ
เดี๋ยวเล่าเรียงให้ฟังนะครับหลังจากที่เจ้าหน้าที่ก็ปูพรมค้นหามาสามวันนะครับ
ล่าสุดเมื่อช่วงบ่ายของเมื่อวานนะครับชุดค้นหาได้รับการแจ้งจากนายดวง
คิงคชาผู้จัดการสำนักงานวิจัยและอภิบาลสัตว์ศูนย์เพาะพันธุ์สัตว์ปราจีนบุรีว่า
พบซากยีราฟแล้วนะครับนอนเสียชีวิตอยู่ข้างคูน้ำริมถนนสามศูนย์สี่ช่วง
หลักกิโลเมตรเก้าสิบเอ็ดหน้าโรงแรมแห่งหนึ่งในช่วงของถนนสายอำเภอบางคล้า
อำเภอ พนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ
สภาพก็อย่างที่เห็นฮะนอนตะแคงข้างส่งกลิ่นเหม็นเลยนะฮะ
แล้วก็มีแมลงวันที่จะเริ่มบินตอมแล้ว
คือจุดนี้มันห่างจากจุดที่มันหลุดจากสี่แยกไฟแดงประมาณสักกิโลกว่า
สักหนึ่งจุดเจ็ดกิโลเมตรได้ ใช่ครับ อ๋อไม่ไกลนะ
ซึ่งขณะนี้นะครับต้องบอกว่ายังไม่สามารถระบุได้ว่า
ยีราฟตัวนี้ตายด้วยสาเหตุอะไร
เกิดขึ้นอยู่แล้วนะครับเป็นความเสียใจของทางเรา อย่างมาก
ทีมผมทุกคนก็ที่ทุ่มเททุ่มใจมาแล้วก็แต่ละคนก็ส่งกำลังใจกันมาเยอะมากเนี่ย
สันนิษฐานกันแล้วว่าโอกาสสูงมากเพราะว่าน้องก็เป็นสัตว์ที่ใหญ่พอสมควรนะครับ
ก็ตามจริงก็ต้องเห็นจากไกลอยู่แล้วก็เลยสันนิษฐานว่าอาจจะตกคลอง
ตัวนี้ยังไม่ได้ตัวโตเต็มวัยครับ น่าจะประมาณสาม สามปี ตัวนี้น่าจะประมาณ สองสามเมตรกว่าๆ
ส่วนประเด็นสาเหตุของการตายของยีราฟนะครับจากการสอบถามผู้รู้เขาบอกว่าน่าจะมาจากสองสาเหตุ
อย่างแรกครับอาจจะมาจากปริมาณยาสลบที่ยิงใส่ตัวยีราฟ
อย่างที่ผมรายงานไปเมื่อตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับโดนยิงไปสามนัดกับ ปืนยิงยาสลบนะครับ
มันมีสามจุดไงเจ้าหน้าที่ก็พบอย่างที่ผมบอกไปว่าโดนยิงไปสามจุดที่โดนยาสลบไปนะครับ
แล้วก็ประกอบกับช่วงที่ยีราฟอยู่ในบ่อเนี่ยมันอาจจะคอตกลงไปในบ่อ
สำลักน้ำเสียชีวิตก็เป็นไปได้เหมือนกันส่วนอีกสาเหตุนะครับ
มีความเป็นไปได้ที่ว่าเกิดจากกล้ามเนื้อสลายไอ้กล้ามเนื้อสลายนี่เป็นยังไง
อธิบายโดยสัตวแพทย์กิติคุณ นามวงพรมสัตวแพทย์ประจำโรงพยาบาลช้างสถาบันโคชบาลแห่งชาติในพระอุปถัมภ์
เผยว่าสาเหตุการตายเนี่ยเขาก็ยังไม่ขอฟันทงว่าเกิดจากอะไร
แต่ต้องรอผลจากการพิสูจน์อย่างเป็นทางการก่อน
แต่คาดว่าอาจจะเกิดจากกล้ามเนื้อสลายที่มาจากความตกใจของยีราฟ
โดยอาการนี้เนี่ยบอกว่าพบมากในสัตว์ที่ถูกล่า
กล้ามเนื้อตายเนี่ยจึงไม่สามารถดีดตัวขึ้นจากบ่อน้ำได้
แล้วก็จมน้ำเสียชีวิตในที่สุดนะครับ
คือถ้าเล่าเรียงต่อไปเนี่ยมันมีคลิปคลิปหนึ่งก็อยากจะอธิบายให้คุณผู้ชมได้ฟังด้วย
เพราะอาจจะเข้าใจผิดอะไรกันเพราะว่ามันมีความจริงออกมาใช่
คือมันมีคลิปคลิปหนึ่งที่เห็นว่า รถมอเตอร์ไซค์เนี่ย นี่ค่ะ
ขับขี่เหมือนขี่ตามเจ้ายีราฟตัวนี้
ขี่ตามอย่างเดียวไม่พอไปชนด้วย

แล้วก็เหมือนกับประมาณว่าหลายคนเข้าใจว่าเจ้ายีราฟที่มันเสียชีวิต
มันอาจจะเกิดจากอาการบาดเจ็บจากการโดน มอเตอร์ไซคันนี้ ชนเข้าไป รถชน
คือขาอาจจะหักหรือว่าอะไรยังไงแล้วไปจมน้ำเสียชีวิต
บอกตรงนี้นะครับว่าที่ชนเนี่ยมันเป็นอีกตัวหนึ่งนะ
อันนี้คือตัวที่โดนจับได้ไปแล้ว
ถูกต้องไอ้ตัวนี้รอดชีวิตแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่เขาจับตัวมันไปแล้ว

ส่วนที่ตัวที่เสียชีวิตเนี่ยเดี๋ยวเขาจะทำการพิสูจน์ทราบอีกทีว่า
มันเสียชีวิตด้วยสาเหตุอะไรกันแน่นะครับ
หลายคนดูข่าวนี้แล้วก็เสียใจนะคะ
มันก็เป็นเรื่องที่เราไม่เคยเจอ

น่าสงสารเพราะว่ามันมาจากแอฟริกานะ
มันอาจจะหลงมามันก็ตื่นอะคุณ
มันก็ตกใจไม่เคยมาเจอถนนหนทางแบบนี้